ช่วงนี้ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับวันนี้นายพานทองแท้ชินวัตร
บุตรชายของนายทักษิณชินวัตรออกมาประกาศนะครับว่าพร้อมลงสู่สนามการเมืองแล้ว
ขณะที่รองน้ำมนตรีฝ่ายความมั่นคง ให้ฝ่ายความมั่นคงประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ก่อนพิจารณาปลดล็อกให้ภาคการเมืองสามารถทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณสั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

หลังเริ่มมีกิจกรรมทางการเมืองมากและซับซ้อน
มีการใช้สื่อสมัยใหม่เข้ามาช่วย
จึงต้องพิจารณาว่ามีเรื่องใดบ้างที่กระทบต่อความมั่นคง
หากพบขัดข้อกฎหมายก่อให้เกิดการยุโยงปลุกปั่น
ต้องดำเนินการตามกฎหมายทันที
ขณะที่ทหารเข้าสอบถามและยึดปฏิทินปี สองพัน
จากนางสาววาสนาเคนล่าสมาชิกเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานี
หลังเจ้าตัวประกาศผ่านเฟซบุ๊ก
แจกปฏิทินที่มีรูปของนายทักษิณ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โดยนางสาววาสนาอ้างว่ามีคนนำใส่ท้ายรถพลิกอัพมาแจกเป็นจำนวนมาก
ทยอยแจกไปให้คนอยากได้ไม่คิดว่าผิดกฎหมาย
ส่วนความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ซึ่งถือไปอีกหนึ่งเครือข่ายของพักเพื่อไทย
ล่าสุดได้แจ้งเปลี่ยนชื่อจากพักเดิม
และขออนุญาตจัดการประชุมต่อกรกตแล้ว
นายวรวัตรเอื้อพิญญกุล อดีตสสจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย
ยืนยันตนเองจะไปร่วมงานในฐานะสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
และอาจทำงานส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์
หลังวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้
จะทยอยเปิดตัวคนอื่นที่ตัดสินใจมาร่วมสังกัดใหม่
เช่นเดียวกับนายพานทองแท้ชินวัฒน์
บุตรชายของนายทักษิณที่ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรก
ยอมรับพร้อมลงสนามการเมืองแล้ว
ส่วนจะเปิดตัวช่วงไหนขอดูเวลาเหมาะสมอีกสักระยะ

จริงผมพอมาตั้งแต่รู้ว่าเกิดเป็นลูกทักษิณแล้วครับผม
พร้อมพร้อมตั้งตั้งแต่แรกนะครับ
ตอนนี้ก็คือขอดูจังหวะก่อนครับ
ขณะที่พรรคสามัญชนได้เลิกยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรค
ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
โดยสมาชิกส่วนใหญ่ล้วนเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน
เน้น สิบ จังหวัดที่มีเครือข่ายอยู่แล้ว
นายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์ว่าที่หัวหน้าพักบอกว่า
ต้องการชูนโยบายหัวใจที่แท้จริงของประชาธิปไตย
ซึ่งก็คือการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และสิทธิมนุษยชนท้องถิ่นให้ทุกคนได้รับรู้
ด้านนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

นำคณะลงพื้นที่ปากซอยสันติภาพ

ซึ่งเป็นบ้านเกิดก่อนที่จะเดินไปที่เยาวราช

มารดาและพี่สาวร่วมเดินด้วย
ส่วนการเดินคารวะแผ่นดินของนายสุเทพเทือกสุบัน
และพักรวมพลังประชาชาติไทยที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีชายถือนกหวีดดักรอคืนให้นายสุเทพ
ก่อนที่จะให้พักพวกถ่ายคลิป
เพื่อนำมาโพสต์ในโซเชียลส่วนตัว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน